เอาดูเรื่องของ ผู้สูงอายุที่ขับรถนะฮะ อืม
วันนี้ก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นแล้วก็ทำให้บาดเจ็บสาหัสคนหนึ่ง
อีกคนนึงเนี่ยเสียชีวิตนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะครับเป็นเหตุการณ์จากรถยนต์
ขับออกจากศูนย์ครับ พุ่งไปนู่นเลยคุณเขียนมาสอน
เกาะกลางอะเป็นแท่งเบรีเออร์
แล้วโชคดีนะที่รถที่เขาผ่านมาผ่านไปเนี่ยไม่ชนต่อ
คนก็วิ่งไปช่วยกันดูฮะ

เหมือนกับเบี่ยงเบี่ยงหลบรถคันหน้าพุ่งออกไปโอ้โห แล้วรถคันที่เขาวิ่งมาเนี่ย
เขาก็จังหวะไม่เร็วมากแล้วเขาก็หลบทันอะ คนก็วิ่งไปดูแล้วก็ช่วยกัน
คนขับเนี่ยบาดเจ็บสาหัส คนที่นั่งมาด้วยเป็นภรรยา เสียชีวิต นะครับ
เหตุการณ์นี้ก็เป็นรถที่ขับออกมาจากศูนย์บริการที่ถนนนิตโยเทศบาลนครอุดรธานีนะครับ
แล้วก็เป็นภาพอย่างที่ท่านเห็นนะครับตำรวจสพเมืองอุดรธานีมาตรวจสอบที่เกิดเหตุนะฮะ
ก็พบว่ารถยนต์คันนี้ชนกับแท่งบารีเออร์คอนกรีตเป็นเกาะกลางถนนนะ
แล้วก็เนี่ยฮะพังยับเลยด้านหน้าเนี่ยนะครับ ผู้บาดเจ็บ มีนายสังเวียนมุกขุนทศอายุเจ็ดสิบห้าปีที่เป็นคนขับรถ
กับภรรยาที่นั่งมาด้วยกันชื่อว่านางจันลุน มุกขุนทศอายุเจ็ดสิบห้าปีเท่ากันนะครับ
สาหัสทั้งคู่ นายสังเวียนคนขับซี่โครงหักนะส่วนนางจันลุนที่นั่งมาด้วย ต้นคอนะที่มีอาการกระแทกเข้าไป
หมดสติเจ้าหน้าที่ต้องปั๊มหัวใจนะครับแล้วก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
แต่ว่าที่สุดแล้วนางจันลุนเสียชีวิตในเวลาต่อมา
จากการสอบสวนนะครับทำให้ทราบว่า ผู้เจ็บกับผู้ตายเป็นสามีภรรยากัน
ก็พอมาตรวจเช็คเสร็จแล้วก็ขับออกมาปรากฏว่าเหตุการณ์เป็นแบบนี้ครับ
เราจำลองจากคำบอกเล่าของผู้ที่อยู่ในพื้นที่เหตุการณ์นะครับ
นายสังเวียนผู้บาดเจ็บขับรถออกมานางจันลุนผู้ตายนั่งข้างคนขับ
สันนิษฐานว่าช่วงขับออกมาจากศูนย์บริการซึ่งเป็นทางลงเนินด้วย
แล้วต้องหลบรถตู้คันหน้า อาจทำให้นายสังเวียน ที่เป็นคนขับ เหยียบผิดนะฮะ
คือกะว่าจะเหยียบเบรกช่วงมีการหักหลบรถตู้คันหน้าแต่กลับไปเหยียบคันเร่ง
ทำให้รถพุ่งตัดถนนสี่เลนไปชนกับแท่งเบรีเออร์อย่างแรง
โชคดีที่แถวนั้นนะครับรถยังไม่เยอะมาก
จังหวะที่รถยนต์คันเกิดเหตุขับตัดถนนแล้วก็ไปชนแท่งเบรีเออร์เนี่ย
ยังไม่มีรถผ่านมาแล้วรถที่ผ่านมาตอนหลังก็สามารถหักหลบได้ทัน
อย่างนั้นก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนขึ้นได้
มีผู้ที่เห็นเหตุการณ์ที่เขาเล่าว่าก่อนเกิดเหตุเขานั่งดูทีวีอยู่นะครับ
อยู่ในร้านแถวนั้น ได้ยินเสียงดังสนั่นคล้ายกับยางรถสิบล้อระเบิด
ก็ออกมาดูพบว่ามีรถเก๋งชนแท่งเบรีเออร์พังเสียหายยับเยินนะครับ
ลักษณะขวางถนนอยู่ รู้ทันทีเลยว่ารถเนี่ยพุ่งออกมาจากศูนย์บริการแน่
เพราะว่าทิศทางมันเป็นแบบนั้นก็รีบเดินข้ามถนนไปช่วยเหลือ
พบว่ามีชายสูงอายุเป็นคนขับบาดเจ็บสาหัสแต่ว่ายังมีสติอยู่นะครับ
ส่วนผู้หญิงสูงอายุที่นั่งข้างกันหมดสติไปเลย ก็รออยู่ในรถประมาณยี่สิบนาทีนะครับ
ก็มีชาวบ้านมาช่วยกันประถมพยาบาลเบื้องต้นเอายาดมอะไรมาให้
กระทั่งรถกู้ภัยมาก็มาช่วยกันปั๊มหัวใจช่วยเหลือแล้วนำตัวส่งโรงพยาบาล
ผู้ที่เห็นเหตุการณ์เขาบอกว่าเชื่อว่าคนที่ขับรถเนี่ยนะ
ตัวรถเก่งเนี่ยไม่น่ามีปัญหาเพราะว่าเป็นรถใหม่
มีถุงลมนิรภัยทำงานทั้งสองข้างผู้บาดเจ็บ ไม่แน่ใจว่าคาดเข็มขัดนิรภัยกันหรือเปล่านะ
แต่การที่รถพุ่งออกมาจากศูนย์บริการออกไปเกาะกลางถนนชนแท่งเบรีเออร์ที่เป็นเกาะกลางเนี่ย
เชื่อว่าคงมาจากคนขับที่อายุเจ็ดสิบห้าปีแล้ว อาจจะเกิดอะไรขึ้นแล้วต้องการเหยียบเบรก
แต่พอจะเหยียบเบรกกลับไปเหยียบคันเร่งรถก็เลยพุ่งออกไปกลางถนน
แล้วพอถึงช่วงนั้นก็ตกใจทำอะไรไม่ถูกนะฮะ
คิดเลยพอพอเดินออกมาเห็นว่าโอ้ยลักษณะอย่างนี้ลงมาจากโตโย

ทางตำรวจสพเมืองอุดรธานีบอกว่าจากการสันนิษฐานเชื่อว่า
ก็คงจะเกิดจากการจะเหยียบเบรกแล้วก็ไปเหยียบคันเร่งของคนขับ
ก็เลยเกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้น ส่วนผู้บาดเจ็บก็คือ
สังเวียนเนี่ยเป็นครูเกษียณเป็นลูกค้าของศูนย์บริการแห่งนี้
เขาก็มาประจำแม่น่าเศร้านะ ใช่ค่ะ
แต่ก็ต้องเตือนกันอีกครั้งนะครับผู้สูงอายุท่านขับรถท่านต้องระวังหน่อย